ไปดูความคืบหน้านะครับคดีนะฮะของอดีตรองหัวหน้าพักดัง
คือวันนี้เนี่ยมีผู้เสียหายมาแจ้งความเพิ่มนะครับตอนนี้รวมแล้วเนี่ยสิบสี่รายด้วยกัน
ทนายตั้มนะครับนายสิทธาเบี้ยบังเกิดนะครับพาผู้เสียหายมาแจ้งความดำเนินคดีกับนายปรินพานิชพัก
อดีตรองหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์ในคดีล่วงละเมิดทางเพศ
และกระทำอาณาจารย์ที่สอนอลุมพินีตอนนี้ยอดรวมผู้เสียหาย
แจ้งความแล้วสิบสี่คนครับคุณผู้ชม ผู้เสียหายส่วนใหญ่
เล่าพฤติการนะฮะคล้ายกันคือผู้ก่อเหตุจะมาตีสนิท
ขอเบอร์อ้างเรื่องงานชวนดื่มกาแฟดื่มเหล้าลวนลาม
และล่อลวงไปที่คอนโดย่านสุขุมวิทย์แล้วก็จะ ข่มขืนนะฮะ
บางรายก็หนีรอดมาได้บางรายก็ถูกข่มขืน
ขณะผู้เสียหายให้ปากคำกับตำรวจพร้อมระบุว่า
มีผู้เสียหายรวมทั้งหมด สิบสี่ คนแล้วขอบคุณผู้เสียหายทุกคนที่กล้าหาญออกมา
แล้วขอบคุณผู้บัญชาการตำรวจนครบานตำรวจสนลุมพินี
ที่อำนวยความยุติธรรมให้ประชาชน
พันธบทเอกนิมิตนูโพนทองนะครับท่านผู้กำกับสนลุมพินีนะฮะผู้
ผู้กำกับการสอนอลุมพินีเปิดเผยบอกว่า
มีผู้เสียหายมาแจ้งความเพิ่มครับพนักงานสอบสวนสอบปากคำทุกคนเรียบร้อยแล้ว
หลังจากนี้จะนำข้อมูลการสอบปากคำของแต่ละคนมาแยกแยะว่า
รายใดเป็นผู้เสียหายหรือรายใดเป็นพยานในคดีนะฮะ
แล้วจะเอาเข้าที่ประชุมคณะทำงานพิจารณาแนวทางการสืบสวนสอบสวน
ถ้ามีประเด็นใดที่พนักงานสอบสวนยังสงสัยก็จำเป็นต้องเรียกตัวมาสอบปากคำเพิ่มนะครับ
ส่วนพยานหลักฐานที่ผู้เสียหายแต่ละคนเอามามอบให้
จะเอาไปตรวจสอบว่าสามารถใช้เป็นหลักฐานทางคดีได้หรือไม่
อาจต้องพิจารณาส่งให้กองพิสูจน์หลักฐานตรวจสอบเพิ่มเติม
ส่วนที่จังหวัดเชียงใหม่ครับมีผู้เสียหายมาแจ้งความอีกรายฮะนะครับ
พลตำรวจตรีธวัชชัยพงวิวัฒน์ชัยท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่
ให้สัมภาษณ์ถึงความคืบหน้าของคดีนี้ว่า
หลังจากผู้เสียหายเข้าแจ้งความนะครับเมื่อสิบหกเมษายนที่ผ่านมา
พนักงานสอบสวนก็สอบปากคำผู้เสียหายอย่างละเอียดแล้ว
แต่ต้องรอรวบรวมพยานหลักฐานอีกส่วนหนึ่ง
เนื่องจากเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ต้นปี

ตำรวจต้องเข้าไปเก็บหลักฐานที่เกิดเหตุเพิ่มเติมนะครับ

เพราะว่าโรงแรมที่ผู้เสียหายระบุไว้เนี่ย

สถานที่เกิดเหตุก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปด้วย
เอกสารบางส่วนต้องมีการติดตามย้อนหลัง
ท่านยืนยันว่าตำรวจไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ
เร่งรวบรวมพยานหลักฐานให้ครบถ้วนที่สุดอยู่
เพื่อสรุปสำนวนคดีว่าจะสามารถแจ้งข้อกล่าวหากับผู้ก่อเหตุได้หรือไม่
และจะเข้าข่ายความผิดในข้อหาใดได้บ้างครับ